นี่ฮะอายุประมาณสามสิบปีครับ

ก็ต้องแจ้งตำรวจมาตำรวจมากู้ภัยมามาคุยกับนายคนนี้

ที่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าผู้ชายคนในภาพ
เขาชื่อว่าในกอล์ฟนะฮะแล้วจริงจริงแล้วเนี่ย
เขาก็เช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละแต่เขาไปใส่กางเกงในตัวเดียวออกมาแบบนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ล่าสุดเลยจริงจริงเขามีลักษณะแบบนี้บ่อย
แต่เมื่อเช้านี้เขาไปโยนเก้าอี้ของชาวบ้านเสียหาย
ชาวบ้านก็เอ๊ะเขาเป็นอะไรเขาคุ้มครั่งเสพยาหรือเปล่า
ถามชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าคุณปรีชาพลคุณปรีชาพลก็อยู่ในหมู่บ้านนี้
เขาบอกว่านายคนนี้ไม่ได้มีอาการแบบนี้ มานานแล้วนะฮะ
แต่ไม่รู้เขาไปไปเสพอะไรมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
บางทีก็ยกมือไหวทักทายบางทีก็ไม่ใส่เสื้อผ้า
คนเห็นก็ตกอกตกใจคือเขาเป็นอะไรแปลกแบบนี้
แต่ชาวบ้านเขาไม่ทราบนะว่าเสพยาไหมถึงได้อาการเป็นแบบนี้นะฮะ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านของเขาหน่อยนะครับ
สะดุ้งเลยอะ นี่ชาวบ้านก็ตกใจเนอะ มืดมืดไปเจอคนแก้ผ้าตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใครจะคิดว่าเป็นคนนะ ตกใจอะดิมากันอย่างเงี้ย เออ
แต่ทุกคนก็สันนิษฐานเหมือนกันว่าน่าจะเสพยาหรือเปล่า
ถึงได้มีอาการแบบนี้นะฮะแล้วชาวบ้านบอกว่า
สงสัยที่เขาเสพน่าจะเป็นกัญชา นะเสพมากเกินไปแล้วก็หลอน
แล้วก็ออกมาเดินแบบนี้เพราะระยะหลังเกิดบ่อยทำบ่อยทำลายข้าวของ
จริงแล้วเขาเนี่ยเขาจะทำปุ๋ยขายที่บ้านเขาแหละนะฮะ
แต่พอเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านเขาก็กังวลอะเนอะไม่กล้า
ไม่กล้าจะอยู่ร่วมกันก็เลยให้ตำรวจนำตัวไปนะตอนนี้ชาวบ้านก็รู้สึก
โล่งใจมากขึ้นเดี๋ยวเบื้องต้นไปตรวจสอบหน่อยว่าเขามีอะไร
เป็นอะไรมีสภาพจิตหรือว่าเสพยาหรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องตรวจ
เพิ่มเติมนะครับ โอ้น่ากลัวนะชาวบ้านแถวนั้นเจอแบบนี้เอา